เมื่อวานนี้นะครับรัฐบาลไทยเองก็มีการเลี้ยง
แล้วก็อัดฉีดให้เงินนักกีฬา
เพราะว่าสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ไม่ได้รับเงินด้วยนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีครับก็
เป็นประธานในการจัดเลี้ยงมอบเงินรางวัลให้กับ

ก็จำนวน สองร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท
แล้วก็นักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยอาเซียนพาราเกม
ได้รับเงินรางวัลรวมนะครับเก้าสิบล้านบาทนะครับก็
รวมยอดอาชีพอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะครับ
ตอนท้ายพลเอกประยุทธ์จันโอชาครับก็ได้มีการคุยแล้วก็หยอกล้อกับนักกีฬา
โดยถามทุกคนว่าใครมีอะไรจะถามไหมวันนี้ผมมีความสุขตอนนี้ความสุขผมมีไม่กี่อย่างครับ
คือการได้มาเจอทุกคนเพราะว่างานเยอะ แล้วก็กีฬาเนี่ยก็ช่วยคลายเครียดได้ด้วยนะครับ
ส่วนประเด็นดราม่าคือฟุตบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมยังไม่ได้เงินอาชีพนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์มีการ นี่แหละครับชุลมุนกัน มีเรื่องกันนะครับในรอบชิงชนะเลิศกับอินโดนีเซียนะครับ
โดยทีมไทยเนี่ยได้เหรียญเงินได้รับเงินอาชีพ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
โดยในส่วนของผู้ฝึกสอนเนี่ยก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
จากจำนวนนักกีฬาที่ได้รับแล้วก็รวมกันแล้วเนี่ยประมาณสัก สาม ล้านกว่าบาทนะครับ
เรื่องนี้ครับดรก้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็บอกว่า
การชะลอมอบเงินให้กับทีมฟุตบอลชาย

เรื่องวิวาสในเกมรอบชิงกับอินโดนีเซีย
เป็นเรื่องที่เสื่อมเสียชื่อเสียง
และก็ภาพลักษณ์ของวงการกีฬาไทยนะครับ
ซึ่งกรทขอให้สมาคมกีฬาฟุตบอล
ทำหนังสือชี้แจงเหตุการณ์ดังกล่าวว่า
ใครกระทำผิดผู้ที่กระทำผิดและก็
แล้วก็เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทะเลาวิวาสโดยตรง

อาจจะไม่ได้รับเงินรางวัลนะครับ
แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับจากสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
นอกจากนั้นนะครับกรทเองก็ตอบประเด็นที่
พลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวทำนองว่า
รัฐบาลไม่ให้การสนับสนุนฟุตบอลเท่าที่ควรนะครับ

รัฐบาลไทยไม่สนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอล

หากดูตัวเลขการจ่ายเงินสนับสนุนให้กับสมาคม
ในช่วงปีที่ผ่านมาไม่ต่ำกว่าระดับ สามร้อย ล้านบาท
เงินดังกล่าวเนี่ยก็ได้ถูกนำไปใช้
เพื่อพัฒนาระบบตั้งแต่ระดับเยาวชนไปจนถึงอาชีพนะครับ
ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายไปแล้วเกือบ เก้าสิบ ล้านบาทนะครับ
ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องวุ่นกันอยู่นะครับ

ยูสิบหกปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีน
เมื่อวานนี้ทีมไทยลงสนามรอบที่สองนัดชิงกลุ่มอี

จีนมีค่าเฉลี่ยส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตร
ถึงสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรนะครับ
ก็ถือว่าถ้าดูกันในรุ่นสิบสี่ถึงสิบห้าปีเนี่ย

ส่วนไทยค่าเฉลี่ยความสูงเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ
ปรากฏว่าเราเองก็สู้ไม่ไหวนะครับ

ต่อยี่สิบห้า สิบสองต่อยี่สิบห้า แล้วก็สิบต่อยี่สิบห้านะครับ

ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งมีห้าคะแนน
จบรองแชมป์กลุ่มอีนะครับ
เข้าไปเจอกับญี่ปุ่นในรอบรองชนะเลิศวันนี้นะครับ

หลังจบเกมแฟนวอเล็กบอลเองก็คิดเห็นตรงกันนะครับว่า

แน่นอนครับในเรื่องของความ ส่วนสูงนะครับ

แต่ก็ชื่นชมนะครับว่ามีข้อดีคือการไล่บอลเด็กชุดนี้